บวชวันเดียวดีแล้วจะได้ได้บุญถ้าบวชหลายๆวันน่ะคนโกหกมันไม่ได้บุญหรอก
บวชวันเดียวให้มันมีสติที่มั่งคง แล้วก็จะพูดอะไรเนี่ยอย่าสักแต่ปาก
ถ้าบวชหลายๆวันเนี่ยจะบาปมากกว่านี้อีก ก็
เขาก็เปล่งวาจาแล้วนี่ ว่ากรรมใดที่เขาได้ล่วงเกิน
หลายๆคนด้วยใจและวาจาใจเนี่ยก็ขอให้อโหสิกรรมให้เขาด้วย
ผมวันนี้เป็นวันพระ ผมก็เอาโหสิกรรมให้
ไม่ติดใจที่จะไป เกลือกกลัวอะไรด้วยละ นะฮะ
วันนี้วันพระไงก็อโหสิกรรมให้แล้วก็อนุโมทนาด้วย
บวชวันหนึ่งก็ดีแล้ว อย่า ก็อย่าถามเลยคุณก็ดูแล้วกันสีหน้าผมเป็นยังไง
วันนี้วันพระไงก็ขอให้สิ่งดีๆนะฮะ ให้เขาประสบผลสำเร็จ

ผมเหรอไม่รู้นะก็เห็นเขาสวดมนต์น่ะก็น่าจะตั้งใจ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในใจเขาผมไม่รู้หรอกต้องไปถามอัจฉริยะ นะฮะ
อย่าคิดนะว่าผมไม่รู้ว่าไปเกลี่ยเสียกัน
ติดต่อผ่านช่องทีวีดังช่องหนึ่ง
เอาคนอื่นติดต่อไม่ใช่ตัวเขาเองอะนะผมรู้หมดอะนะ
ติดต่อให้ตายฮะ กับผมไม่ต้องมาคุยกันคุกอย่างเดียว
ไม่เขาติดคุกผมก็ติดคุก วันนี้วันพระ
ไม่ได้โทรมีโทรมาแต่ไม่ได้รับสาย
นะอย่าปากให้มันมากเลยนะ
แต่ผมรู้ว่ามันไปให้คนไปขอเคลียร์กับไอ้ฟ้านะผมรู้นะ

โอเคนะ